มีกระบะคันหนึ่งลักษณะคือเหมือนขับขับอยู่แล้วเสียหลักพุ่งลงข้างทาง
ชนเข้ากับขอบทางไปชนเข้ากับป้ายหมุนไปหมุนมา
แล้วสักพักนึงระเบิดบึ้มเลยค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกตกอกตกใจกันมากนะคะ
แล้วก็คนที่อยู่ในรถเนี่ยเขาเบื้องต้นคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการหลับใน

ชนข้างทางหมุนไปหนึ่งทีแล้วระเบิดไฟลุกท่วมแบบนี้เลยนะคะ

เพราะว่ามันระเบิดเสียงดังมากแล้วไฟมันลุกท่วมค่ะ
ตรงนี้คือถนนเพชรเกษมขาเข้าราชบุรีราชบุรีในตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามนะคะ
ประชาชนที่เขาขับรถผ่านถ่ายเอาไว้ได้
เขาบอกโอ้โหนอกจากจะเห็นไฟลุกท่วมแล้วเนี่ยนะ
มันมีกระป๋องตกอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะเข้าไปช่วยคนขับเหมือนกันนะ
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยหลังจากที่มันระเบิดขนาดนี้ค่ะ

เขาบอกเสียงระเบิดนี่ดังสนั่นหวั่นไหวเลย
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นรถน้ำมันชนแล้วก็เกิดระเบิด
เห็นคนขับกระเด็นอยู่นอกรถแล้วก็เห็นดับเพลิง
กันดับเพลิงและพยายามจะไปช่วยคนขับรถด้วย
มีคนคนขับยังนั่งอยู่ท้ายรถโอ้ย
นี่ค่ะหลายคนก็ไม่รู้ว่าคือเสียงระเบิดที่ดังไม่หยุดไม่ห่อน
ตกลงเป็นรถขนประทัดหรือว่าเป็นอะไรยังไงกันแน่นะคะ
จนกระทั่งค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจสพโพธาราม
แล้วก็กู้ภัยสว่างราชบุรีไปตรวจสอบรถคันเกิดเหตุ
ไฟโดนไฟลุกท่วมทั้งคันก็คือตระแกรงเหล็กเอ่ยโครงหลังคาเอ่ย

มีกาดเรลเกาะกลางถนนได้รับความเสียหาย
แล้วก็ป้ายบอกทางหลายป้ายถูกไฟไหม้ด้วย
นายภูวดลพลชำนาญวัย สิบเก้า ปีเป็นชาวนนทบุรีคือคนขับรถนะคะ
กู้ภัยเข้าไปช่วยออกมาได้แล้วแล้วส่งโรงพยาบาลโพธารามแล้วด้วย
แต่เขาเสียชีวิตค่ะ มีคนดึงมาไว้ตรงนี้ครับ แล้วพอดีรถกู้ชีพก็ถึงเอาเปลมาให้ แล้วพวกผมก็เอาคนเจ็บขึ้นเปลเอาไว้ไว้ตรงนู้นครับรอรถ advance มารับไปที่ครับ ครับ ครับ ครับแล้วตอนตอนที่มาถึงนี่ไฟยังลุกอยู่ไหมอะไรอยู่ ครับรถลุกแล้วตรงนู้นลุกลุกไปหมดเลยครับ แล้วก็ระเบิดตุ้มตุ้ม เกิดจากกระป๋องเนี่ย ครับ ไอ้ที่มันระเบิดมันเกิดจากอะไร อ่าไอ้พวกกระป๋องยาที่ยุง
สอบส่วนเบื้องต้นนะคะก็รู้มาว่าผู้ตายเนี่ยขับรถมาจากบริษัทรับจ้างขนส่งย่านบางนา
เพื่อจะนำกระป๋องไปส่งที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
กระป๋องที่ว่าเนี่ยนะคะเป็นกระป๋องบรรจุสารเคมีพวกแบบน้ำยากันยุงฉีดยุงอะไรแบบนี้ค่ะ

พอถึงเวลาเกิดเหตุระเบิดมีประกายไฟนิดนึง

ก็เลยเสียหลักและพุ่งชนขอบทางคือกาดเรล
ไปชนกับป้ายบอกทางแล้วก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
โชคร้ายจริงนะครับท่านผู้ชมครับมี